มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ถามเรื่องนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะทางครอบครัวของคนที่มาออกรายการเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าที่บ้านของเขาเนี่ยนะครับเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผี

มีสารตั้งไว้หน้าบ้านเนี่ยเหมือนจะดีแต่ผีเยอะเหลือเกินนะฮะ
แล้วคุณหนุ่มคิดว่าบ้านคุณไม่มีผีเหรอ

บ้านที่เขามาออกรายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาเชิญสินแส นะฮะ

แต่ทีนี้ทีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่ใช่ของจริงเหรอ
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้นแล้วตั้งศาลไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร
เพราะมันตั้งสารไปแล้วก็ทำพิธีเชิญใหม่โดยตัวเราเองนั่นแหละ

จุดทูบหนึ่งดอก หรือเก้าดอกก็ได้ หนึ่งหรือเก้านะ หนึ่งเนี่ยเป็นอันเดียว ครับ อืม
แล้วควันทูบแสดงถึงการสื่อถึงจิตวิญญาณ
แล้วเอาญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่อาศัยในบ้านนี้มารายงานตัวให้ครบ
ข้าพเจ้าในหนุ่มกัญชัยข้าพเจ้ามดดำข้าพเจ้ารักเลขานิเทศ
พำนักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ในที่ดินที่ท่านทับถมดวงจิตดวงวิญญาณ
ขอจงเป็นมิตรสหายต่อกัน จากนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทำการอันใดขอให้ทำมาค้าขึ้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
เฝ้ารักษาบ้านยามเมื่อข้าพเจ้ามาอยู่
ข้าพเจ้าทำบุญครั้งใดก็ขออุทิศบุญถวายเนื่องในวันนี้เป็นวันตั้งศาลอันเชิญ
จึงขอถวาย หัวหมูบายสีเครื่องบัตรพีผลหมากลากไม้ขนมต้มต่างๆที่พึงมีถวายท่านเป็นบรรณาการบูชาขอท่านจงรับ พูดภาษาคนเลย
แล้วแบบนี้ผีไม่ยิ่งอยู่กับเราเหรอเราเหมือนเราไปเลี้ยงเขาไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางที่ยังสถิตและยังคงเฝ้าวนเวียนที่ยังไม่ถึงการแก่การไปเกิดที่สถิตอยู่ในที่นี้เขาอยู่อยู่แล้ว
แต่อันนี้ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะอาจารย์อันนี้เป็นผีเลย
สารพระภูมิคืออะไร สารพระภูมิคือพระภูมิชัยยะมงคลท่านเป็นเทพพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระชัยยะมงคล
ที่เรากราบไหว้กันพระชายมงคล คนไม่ได้กราบไหว้แค่พระภูมิเขายังกราบไหว้ ตายายหรือเจ้าที่ เจ้าที่
แล้วสารตายายอะ เขาจะตั้งอยู่คู่กันแต่ต่ำกว่านิดนึงความวิจิตมันจะลดลงหน่อยนึงมันจะเป็นเหมือนเรือนเหมือนจะออกแบบเป็นเรือน
คนนี้มีบุญมากกว่าพูดผีปีศาจแต่ยังไม่ถึงการวาระแห่งการไปเกิด
เป็นลุกขเทวาพฤกษเทวาแต่เขาตัดต้นไม้ทิ้งหนุ่มเข้าใจไหมตรงนี้
เคยมีต้นไม้มาก่อนเป็นลุกขเทวาพฤกษเทวาท่านก็ไม่มีที่อยู่ท่านก็ลอยอยู่

เอางี้อาจารย์เอาให้มันเคลียร์นะ
คือหนึ่งสารภูมิคือเป็นสารที่เรียกว่าเป็นสารของลูกเทวดา

ที่หมายถึงดวงวิญญาณทั้งหลายหรือพูดผีปีศาจทั้งหลาย
ที่จะมาอาศัยพำนักพักพิงได้
นี่มันก็อยู่ว่าพระภูมิเขาจะให้เข้ามาไหม

คนที่บูชาอาจจะบูชาไม่ถูกที่ถูกทาง
เพราะหนึ่งถ้าบ้านนั้นเป็นชาวพุทธ
ในบ้านมีโต๊ะหมู่บูชาพระ ที่ถูกต้อง

บ้านนั้นย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มรักษา
บ้านข้างในบ้านยังมียันติด
ยันกันไฟยันกันผียันกันโจร
มีใช่ไหมบ้านอาจารย์ก็มีมีเต็มหมดเลย

ทุกวันนี้คนทำวัตถุมงคลขายเยอะ

เดี๋ยวทุกวันเอะอะเอะอะขายพญานาค
พญานาคไม่พอต้องขายลือสีนู่นลือสีนี่

ไหนจะพระเครื่องทั้งหลายที่คนเขาให้มาอีก

อันดับแรกถ้าไม่มีโต๊ะหมู่บูชาเป็นห้องแถว
หรือจะเป็นห้องเล็กห้องคอนโดคอนโด

เช่นเราก็หาโต๊ะมาตั้งตามความสูงต่ำตามถนัด
แต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะที่ไม่ใช่เป็นโต๊ะหมู่เนี่ย

เช่นเดี๋ยวตั้งพระองค์นี้สูงห้ามองค์นี้ต่ำ

มีเตียงอยู่แล้วห้องเล็ก

ทุกคนไปบูชานางกวักกันมาหมดแล้ว

ส่วนมากเขาจะเรียกตัวโต๊ะหมู่ชุดห้า

และด้านข้างมีฤาษีมีนางกวัก
มีองค์พญานาคตั้งอยู่ต่างกว่านางกวัก

จัดเรียงโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ถือว่าผิดไหม
ไม่ผิดเมื่อกี้เขาตั้งแล้วว่าให้อาจารย์ดูไง
อันนี้อาจารย์ดูแล้ว อาจารย์ดูแล้ว อาจารย์ดูแล้ว

ไม่ผิด เอาอย่างนี้พระพุทธจะต้องอยู่สูงสุด
พระพุทธอยู่สูงสุด แล้วทำไมฤษีถึงขวา โอเค

เพราะฤษีมีชาญสมาบัติชั้นสูงเป็นอาจารย์ของพุทธเจ้าด้วย

นางกวักท่านก็มีเป็นลูกใครลูก
ปู่เจ้าเขาเขียวมีฤทธิ์มีบารมีนะ
เอาแล้วทำไมพญานาคถึงต้องอยู่ต่ำกว่า
อย่าไปคิดว่าต่ำนี่คือโต๊ะแยกโต๊ะ

นี่คือโต๊ะแยกโต๊ะมันไม่มีสูงมีต่ำนะ
อันนี้คือว่าแยกโต๊ะมาเขาไม่แยกจากชุดโบ

เขาศรัทธาก็ควรจะตั้งสายพานเอาไว้
อาจจะไปตั้งกับพระกับเทพพญานาคมันไม่ได้
พระอริยสงฆ์ล่ะกับพระพิคเนธ
ถ้ามีโต๊ะแยกได้ก็แยก
ถ้ามีโต๊ะแยกไม่ได้ก็ให้วางรวมก็นั่นแหละ
แต่พุทธเจ้าสูงสุดพระยสงฆ์ก็อยู่ถัดลงมา

บางคนบอกอาจารย์ถ้าจัดหลังตู้อะ

ถูกต้องหนุ่มก็รู้หนุ่มก็รู้ หนุ่มก็รู้หนุ่มก็
ก็วางพระอยู่รวมกันได้
เช่นพระพุทธราชหลวงพ่อโสธรมีรูปหล่อของพระอาจารย์มั่น

แต่ว่าพระพุทธที่เป็นพุทธเจ้าเนี่ย
หาผ้าขาวผืนเล็กได้ไหมลองที่ฐานหน่อย

อันนี้จริงเพราะผมเคยไปเจอพระบางรูปอะ

ท่านก็บอกว่าให้หา ผ้าอาสนะ มาลองไว้ อาสนะ อาสนะ
ก็ถือว่า ไม่ได้นั่ง เท่ากันแล้ว โอเค แล้ว
ถ้าตั้งผิดอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตไหม

มันจะเหมือนกับแบบมันไม่ลงล็อกลงที่ลงทาง

คนที่ไม่มีสารพระภูมิไม่มีสารตายาย

อาจารย์ผมขอย้อนกลับไปถามเรื่องเขาชาวบ้านเขานิดได้ไหม

คือครอบครัวเมื่อกี้ที่เขามาออกรายการเนี่ย
ตอนที่เขาเข้าไปอยู่บ้านเช่าเนี่ย

เดี๋ยวเข้าไปในบ้านแล้วเจอพยันเต็มบ้านเนี่ย

ว่ามันเกิดมีพยานได้ไงแต่เขาก็จำเป็นต้องอยู่แล้วอะ

เขาบอกลื้อตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า

สิ่งใดคิดว่ามีสิ่งนั้นมี

มันฆ่าตอนที่สร้างแล้วมันก็ฝังไว้ใต้ส้มตรงนี้

แต่ไม่มีอะไรมันจบไปแล้ว

เขาให้ธรรมาเก็บผ้ายงผ้ายัน
กวาดถูห่อผ้าขาว

พูดผีปีศาจวิญญาณชั่วอัปมงคล

แต่ทุกวันนี้เขา สัมปติฉามิ
ทุกวันนี้เขาก็ทิ้งปุ๊บก็โดนเต็มเหนียวเลย
ก็ใช่ไงเขาสร้างสงสร้างสารสามีของเขานี่

เราต้องไม่กลัวปกติอาจารย์เป็นคนกลัวผีมาก
เพราะเคยเห็นผีตั้งแต่เด็กเพราะอยู่บ้านนอก
เห็นปู่ที่ตายไปแล้วมาแล้วจับซุก

แล้วเราก็เอ่ยปากพูดอะไรก็คนไม่ได้ยิน

คืออย่างนั่งอยู่กับมดดำก็พูดมดดำก็ไม่เห็นอาจารย์อย่างนี้ถูกไหม

แต่เราเห็นว่าไม่มีใครเห็นเราเลย

คนบ้านนอกเรียกว่าผีจับซุกผีจับซ่อน

คือหมายว่าจิตวิญญาณมันสัมผัสเห็นแล้วยิ่งกลัว

แล้วมีพ่อคนใหม่คือเราผู้เป็นอุปชาจากนี้จะทำอะไร

อยู่วัดป่าที่มันมีป่าช้าต้องปฏิบัติธรรมผมจะกลัวมาก อย่ากลัวนะบวชเป็นพระแล้ว
จิตอย่ากลัวอย่าภาวะให้สวดมนต์ทำวัดตามปกตินั่นแหละแต่ให้อธิษฐานว่างี้
ข้าพเจ้า พระลักษณ์เลขานิเทศ เป็นลูกของนายวิชัยนางประนอมอ่อนบัว
เป็นสิทธิ์ผู้มีอุปชาคือสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกด
เราเป็นคนมีหลักมีฐานมีบิดามารดามีครูบาอาจารย์
ขออุทิศบุญให้ท่านผู้สถิตวิญญาณผู้รักษา

หากท่านมายุ่งรักษาขอบารมีของบิดามารดาครูอาจารย์และบุญของเรา
เป็นเกาะแก้วกำแพงแก้วไฟกรดรอบตัวเรา

เราสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีสร้างวัดต่างเนี่ย
เรารู้อยู่กับใจเราบุญของข้าพเจ้าที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดแจ้งสร้างเจดีย์

หากดวงวิญญาณทั้งหลายคิดหลอกลวงให้เจ้าตกใจกลัวขอบุญนี้
จงเป็นกำแพงแก้วเป็นไฟกดเผาผ่านให้ตกนรกโลกัน มันไปหมดมันไปหมด

อย่าไปกลัวแล้วต้องมีวิธีว่าต้องอ้างบุญอ้างบิดามารดาครูอาจารย์นั่นแหละความหมาย
แล้วไอ้คนที่เขาอยู่บ้านหลังนั้นถ้าเกิดเขาเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลเขาจะกลัวอะไรโบสถ์หลังนี้เราสร้างสิ่งเหล่านี้เราทำก็อ้างบุญเหล่านั้นสิ
แล้วอรัฐนาให้บุญนั้นเป็นเป็นบุญจงสำเร็จแก่ท่านหากท่านมาหลอกลวงให้เราตกใจกลัวบุญจงเป็นไฟกรด
คือไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเองพึ่งกับสิ่งบุญบารมีที่เราเคยทำเอาไว้ ตั้งแต่บัดนั้นจะเลิกกลัวผีเลย แล้วก็เร่งแต่สร้างบุญแล้วไม่กลัวอะไรเลย โอเค เพราะฉะนั้นอย่าเขาต้องไม่กลัวผีต้องไม่กลัว
อยากจะไปเจอพวกคุณอาจารย์ก็จะไปด้วย

เราจะไปดูที่ลึกลับบ้านลึกลับคนลึกลับ

โอเคนะครับอย่าลืมนะเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
เป็นเรื่องที่คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

มูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ